ก็ถึงแม้ว่าจะพลาดท่าไปสำหรับทีมชาติไทยแต่ก็เล่นดีแบบนี้เชื่อว่าเกมที่เจอกับญี่ปุ่นนั้น
สนุกแล้วก็ได้ลุ้นอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนในช่วงนี้ไปดูบรรยากาศกันหน่อยกับเกมเมื่อวานนี้นะครับ
ไปดูบรรยากาศเหล่าบรรดากองเชียร์ของทีมชาติไทยนี่แหละครับ
เป็นภาพความประทับใจติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ไม่บ่อยครั้งที่พวกเขาจะได้มีโอกาสชมฟุตบอลไทย
บนดินแดนซาอุดีอาราเบีย
บรรยากาศของการเชียร์ในครั้งนี้ต่างออกไปจากทุกครั้ง
ในยุคที่ทัพช้างศึกก้าวขึ้นมาต่อกรกับทีมระดับเอเชียได้อย่างสมภาคภูมิ
ท่ามกลางกองเชียร์ซาอุดีอาระเบียกว่า สี่หมื่นแปดร้อย ชีวิตที่สนามแห่งนี้
แต่ตลอด เก้าสิบ นาที ทุกคนต่างส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยให้เก็บชัยชนะให้ได้
ทั้งนี้อุปสรรคสำคัญคือการแข่งขันในกรุงริยาท
มีชาวไทยอยู่เพียงแค่สองร้อยชีวิตเท่านั้น
ดังนั้นกองเชียร์กลุ่มนี้จึงเป็นกองเชียร์ที่อาศัยอยู่ในกรุงริยาท
มีตั้งแต่กลุ่มที่อาศัยอยู่ในซาอุดีอาราเบียมานาน
กลุ่มแรงงานและนักศึกษา ทั้งหมดรวมใจเป็นหนึ่งเชียร์ทีมชาติไทย มีความภูมิใจนะครับที่ว่าได้เข้ามาเชียร์นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นมีพลังเล็กๆเหมือนที่เพื่อนว่ามีพลังเล็กๆแต่เป็นพลังเล็กๆแต่ว่าชาวละมันมันสามารถส่งกำลังใจไปให้กับนักฟุตบอลได้นะครับก็ขอให้พี่น้องที่อยู่ทาง
เราก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งในสนามนะครับ
แต่ คงเป็นที่ทีมชาติไทยจะรับรู้แรงเชียร์จากประเทศไทยมาถึงซาอุได้แน่นอนครับผม
แม้ว่าสุดท้ายในช่วงท้ายเกมทีมไทยจะโดนพิษผู้ตัดสินจนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
แต่ประสบการณ์ในสนามครั้งหนึ่งของพวกเขาก็จะไม่มีวันลืม
อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดจากเกมนี้คือมิตรภาพระหว่างสองชาติที่จะยังคงอยู่ต่อไป
ถึงในเกมนะครับจะสู้กันสนุกตื่นเต้นอย่างไรครับ
แต่ว่าจบเกมครับทั้งสองประเทศทั้งสองชาติก็คือพี่น้องกันนะครับ
และเชื่อว่าในอนาคตจะมีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะโคจรมาพบกันด้วยมิตรภาพที่ดีเช่นนี้อีกอย่างแน่นอนครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศซาอุดิอาระเบียครับ